เอาละค่ะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของจักรยานยนต์กันบ้าง
เชื่อว่าจักรยานยนต์คันนี้จะถูกใจเหล่าบรรดานนักบิดนะคะ
เพราะว่ารูปร่างหน้าตาที่แปลกนะคะ
รวมทั้งอีกหนึ่งอย่างก็คือเบาจนสามารถยกได้ด้วยมือเดียวนะคะ

จักรยานยนต์พิมพ์สามมิติคันแรกของโลก
เปิดตัวที่เมืองออสโตบรุนประเทศเยอรมนีค่ะ
โดยทอมเอ็นเดอร์หัวหน้าฝ่ายผลิตเครื่องบินแอร์บัสนะคะ
ที่สร้างและพัฒนาขึ้นมาโดยโจจิมเซตเลอร์

จักรยานยนต์พิมพ์สามมิติคันนี้
มีรูปร่างหน้าตาที่ละไม้คล้ายคลึงกับจักรยาน

แถมยังมีน้ำหนักที่เบานะคะ สามสิบห้า กิโลกรัมเท่านั้น
สามารถยกขึ้นได้ด้วยมือทั้งคัน
โดยวัสดุที่ทำจักรยานยนต์คันนี้มีน้ำหนักเบา
ก็คือการเลือกใช้อลูมิเนียมอัลลอยนะคะ
ซึ่งทางบริษัทกล่าวว่ามีความแข็งแรงกว่าไทเทเนียม
นำมาใช้เป็นกรอบของจักรยานยนต์
จักรยานยนต์คันนี้วิ่งได้ด้วยกัน
ชาร์จพลังงาน หก กิโลวัตต์
สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุด

ขณะนี้ค่ะจักรยานยนต์พิมพ์สามมิติคันนี้นะคะ
มูลค่าอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่น

ใช่ค่ะรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปนะคะรวมทั้งเบาด้วยค่ะ